พาคุณผู้ชมไปดูภาพเขียนสีโบราณ
เขาบอกโอ้โหสมบูรณ์จริง

ไม่ว่าจะเป็นภาพคนคู่ที่เขาบอกอาจจะเป็นแม่ลูก
กุ้งภาพเต่าภาพอะไรนี้เห็นชัดเลย
อันนี้ไปดูกันนะฮะที่ผาพรุตีมะที่จังหวัดกระบี่
ซึ่งเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติธานบกขอรณีธานบกขอรณี
พร้อมด้วยกลุ่มอาสาสมัครกรมศิลปากร
พื้นที่อ่าวลึกและกระบี่นะครับ
เดินขึ้นเขาช่องลมที่บ้านคีรีวง
ตำบลอ่าวลึกน้อยอำเภออ่าวลึก
เพื่อไปร่วมสำรวจเพลิงผาพรุตีมะ
ที่มีภาพเขียนสีโบราณนี่
เขียนไว้อยู่ตามผนังถ้ำและเพลิงผา
เขาบอกโอ้โหสมบูรณ์มากเห็นเป็นรูปเป็นร่างของภาพเขียนเลยนะครับ
โดยผาพรุติมะเป็นเพลิงผาที่มีความสูงประมาณสามสิบเมตร
มีหลืบถ้ำซอกเล็กซอกน้อยจำนวนมาก
ถ้ำก็มีหินงอกหินย้อยสวยงามเลยครับ
เพลิงผาและผนังถ้ำก็พบภาพเขียนสีโบราณ
ทั้งมีทั้งสีส้มและก็สีดำรวมกว่า หกสิบ ภาพครับ
โดดเด่นเห็นชัดเจนก็คือภาพช้างสีดำขนาดใหญ่
ซึ่งไม่ค่อยจะพบบ่อยในภาพเขียนสีโบราณนะครับ
อกจากนี้ยังมีภาพของลิงห้อยโหนเถาวัน
ภาพคนคู่กันที่คาดว่าเป็นแม่และลูก
ภาพเรือใบภาพกุ้งภาพเต่าแล้วก็ภาพคน
ถ้าคุณผู้ชมสังเกตนี่ภาพที่เห็นยากมาก
เขาบอกคือภาพของช้างสีดำขนาดใหญ่
นี่ส่วนภาพของคนคู่เนี่ยนะฮะ
นักวิชาการจากกรมศิลปากรบอกว่า
บริเวณนี้น่าจะเป็นจุดที่คนยุคโบราณเมื่อ สามพันถึงห้าพัน ปีก่อน
ใช้เป็นจุดพักหลบลมชั่วคราว
เพราะใกล้กับปากอ่าวนะครับ
แล้วก็น้ำทะเลขึ้นถึงในยุคนั้น

ได้เป็นบทบันทึกภาพชีวิตในช่วงเวลานั้น

สามารถต่อยอดเป็นแหล่งเรียนรู้
และก็แหล่งท่องเที่ยวของอำเภออ่าวลึกได้นะครับ

แล้วก็จะเปิดให้ประชาชนได้ขึ้นไป
ชมภาพเขียนสีโบราณที่บอกว่า

แล้วก็บอกเล่าเรื่องราวของชีวิตคนโบราณ

น่าไปนะเนี่ยผาพลุตีม้านะครับ

ครับนักวิชาการก็ต้องมาวิเคราะห์กันอีกนะ
คนโบราณเขียนภาพสีที่เป็นช้างแบบนี้
แสดงว่าแถวนี้มีช้างหรือเปล่า
แต่ว่ากุ้งแต่ว่าเต่ามีแน่นอน

ก็มีเรื่องของทะเลด้วยนะครับ ใช่นะครับ